มาเริ่มต้นกันที่นักแสดงสาวหุ่นแซ่บไอซ์พิษดากันบ้างนะคะ
เป็นที่ทราบกันดีว่าเธอเนี่ยคบหาดูใจกับไฮโซหนุ่มแม็กซ์นะคะ
มาระยะหนึ่งแล้วล่ะแล้วดูเหมือนว่าช่วงนี้เนี่ยความสัมพันธ์ดีดี
ล่าสุดค่ะพากันไปเที่ยวไกลถึงประเทศไอซ์แลนด์กันเลยทีเดียวนะคะ
ซึ่งทริปในครั้งนี้เนี่ยเธอบอกว่ามันลงตัวสุดเลยถึงขั้นที่
ถ้าเกิดว่านุ่มแม็กซ์เนี่ยมาขอแต่งงานเธอก็จะตบปากรับคำ
เพราะว่ามีเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไอซแลนด์
โอเคมากแล้วรู้สึกว่าความสัมพันธ์ในครั้งนี้เนี่ย
มันลงตัวถึงขั้นที่จะลงหลักปรักฐานกันเลยทีเดียว
อะเรื่องนี้จริงหรือเปล่าฟังจากปากของสาวไอซ์กันเลยดีกว่าจ้ะ
ก็รู้จักกันประมาณนึงมันก็รู้จักเขามากขึ้น
เพราะว่าทริปที่เราไปกันมาอะไรเงี้ยค่อนข้างที่จะลำบาก
แล้วเราเห็นแบบถึงความแบบดูแลของเขาตลอดเวลา
เอาอย่างนี้ทุกคน ใช้คำว่าก็แอบแบบรู้สึกอิจฉาบางคนนะ
รู้สึกว่าเฮ้ยเขาดูแลเราดีซึ่งเขาก็ดูแลเราดีจริงๆ
ปีพิสูจน์ได้ไหมก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ
แต่ก็ คือก็ยังแบบยึดว่าอนาคตอะไรทุกอย่างมันก็ไม่แน่ไม่นอนนะเนาะ
อะไรจะเกิดขึ้นก็ได้เราก็รับได้นะตอนนั้น
แต่นะตอนนี้ถามว่ามันดีไหมพิสูจน์ได้ไหมในระดับมันก็ระดับหนึ่งเลยล่ะ

ช่วงนี้ก็คงไม่มีมั่นหน้าไปปฏิเสธเลย
แต่ก็แบบไม่ได้ถึงขั้นว่าจะรีบร้อนนะ
ไม่ใช่ว่าแบบมันถึงเวลาแล้วนะต้องรีบร้อนอะไรอย่างนี้